เรื่องของกีฬานะครับมาติดตามกันหน่อย
ก็จะมีการเว้นระยะเอาไว้ให้นะครับ

หลังจากที่ทางสมพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
หรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับได้แจ้งแล้วก็ยืนยันถึงกำหนดการ
การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบสุดท้าย
ยืนยันว่าจะจัดการแข่งขันที่ประเทศเติร์กมณิสถานระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
โดยจะทำการคัดเลือกตัวแทนห้าทีมของเอเชีย
เพื่อไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิโทเนียในเดือนกันยายนปีหน้าต่อไป
เรื่องนี้ครับทางบิ๊กปอมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดแห่งชาติ
เปิดเผยว่าการเตรียมความพร้อมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ย
หลังจากนี้นะครับก็จะพูดคุยกันก็จะเป็นการเตรียมทีม
หลังจากการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ เล็กแรกจบในเดือนกันยายน
แล้วจะปิดให้กับทางทีมชาติไทยได้ฝึกซ้อม๑เดือนเต็มก็คือในเดือนตุลาคม
จากนี้ได้วางแผนในการเตรียมทีมเอาไว้ก็คือเชิญทีมชาติสเปนอดีตแชมป์โลก
สามสมัยลิโทเนียเจ้าภาพฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด อิหร่านญี่ปุ่นรวมไปถึงคูเวตเข้ามา
เลยยังต้องรอคำตอบจากทางเติร์คมนิสต์ฐานว่าจะสามารถการคันได้หรือไม่
ซึ่งต้องรอคำตอบภายในสัปดาห์หน้านะครับหาก